ผมจำเป็นต้องชี้แจงใช้เวลาไม่มากแล้วนะครับเพราะมีการกล่าวพาดพิงหลายเรื่องเหมือนกัน
ผมขอย้ำอีกครั้งว่าเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุด

เราดำเนินการในทุกขั้นตอนทั้งป้องกันปราบปราม
ฟื้นฟูและนำไปสู่การเข้าสู่สังคมเพราะเขาก็คือประชาชนของเรา
ในส่วนของยาเสพติดที่มีการลักลอบเข้ามาในวันนี้ช่วงนี้อาจจะดูมาก
แต่เราก็จับได้มากนะครับแล้วก็นครพนมของท่านก็เป็นรอยติดต่อกับแม่น้ำโขง
เพราะฉะนั้นท่านรู้ดีถ้าท่านรู้ขนาดนั้นท่านก็บอกผมมาว่าจะให้ผมมาจับตรงไหนเพิ่มเติมอีก
จากเจ้าที่เขาทำอยู่นะหรือไม่ก็ไปร่วมมือกับเขาเลย
ไปกับคณะเขาก็ได้ผมจะมอบหมายให้เป็นกรณีพิเศษดูแลท่าน
นะครับเพราะว่าท่านท่านมีข้อมูลเยอะมาก
วันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเทคโนโลยีมันมันเร็วขึ้นเครื่องไม้เครื่องมือ
มันทันสมัยมากขึ้นการผลิตต้นทุนมันก็ต่ำ
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราจะช่วยกันดูแลอย่างไร
ในการที่จะไม่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ประชาสังคมประชาชนที่รู้เห็นการค้าขายแบบนี้
ผมยินดีนะครับแจ้งมาเลยนะครับแจ้งตรงนายกมาก็ได้
ส่งมาก็ได้เดี๋ยวผมจะตรวจสอบให้นะครับ
แล้วก็จะดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับท่านนะครับ
ผมไม่ได้ปิดบังกับใครทั้งสิ้นวันนี้ก็ทั้งหมด
พยายามทำอย่างเต็มที่นึกถึงตำรวจ
นึกถึงเจ้าที่กี่แสนคนที่เขาอยู่ชายแดน
เขาทำหน้าที่ทุกอย่างทั้งยาเสพติดทั้งป้องกัน

เขาทำครับ ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยอย่างที่ท่านว่า
ฟังเหมือนก็ไม่ได้ทำเลยเนี่ยผมคิดว่าท่านคิดผิดแล้ว
ลูกเขา ลูกใคร นะท่านอาจจะมีครอบครัวเป็นทหารก็ไม่เป็นไรครับท่านไม่รักก็ช่างเขาเถอะ ผมไม่ว่าท่าน เมื่อกี้มันมีเรื่อง อืม ที่เขียนอะไรกันออกมาเนี่ยจริงผมก็พยายามที่จะระงับอารมณ์ของผมเต็มที่อยู่แล้วนะคือพูดจากันมาสามวันท่านก็บอกใช้เวลามากเกินไปรัฐบาลคือถ้าก็จ้องแต่
เล่นงานรัฐบาลเยอะๆไง และรัฐบาลวันนี้รัฐบาลไม่มีโอกาสจะตอบแล้ว
นั่นคือเทคนิคของท่านผมรู้นะเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ให้น้อยที่สุด
แต่มันมีอยู่คำหนึ่งผมติดค้างมาตั้งวันแรกแล้ว ท่านกล่าวว่าท่านจะทำลายนั่งร้าน
รัฐบาลสองเด็ดหัวคำพูดนี้มันควรใช้ในสภาหรือเปล่า
หรือไปใช้ทางสื่อหรือเปล่าผมไม่เข้าใจ
เพราะวันนี้ท่านว่าผมมีนั่งร้าน ผมนั่งอยู่นั่งร้านผมเป็นหัว
ท่านก็มีนั่งร้านของท่านแต่ท่านไม่มีหัว
หัวขาดไปแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ